มีชาวเมียนมาถูกยิงด้วยปืนลูกซองไทยประดิษฐ์จนเสียชีวิตนะครับ
แถวตลิ่งชันที่เกิดเหตุมันเป็นซอยแคบ
ค่ะนะหลังก่อเหตุเสร็จคนร้ายขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มของคืนที่ผ่านมานี่ฮะ
ซอยแคบตรงนี้นะครับท้องที่สอนอตลิ่งชันนะครับตลิ่งชันนะครับ เป็นหน้าหอพักไม่มีชื่อนะครับ
ตรงนี้คือชุมชนทางปูนนะครับแขวงบางระมาทเขตตลิ่งชันกรุงเทพ
ถนนคอนกรีตขนาดเล็กในชุมชนนะครับผู้ที่เสียชีวิตเป็นชาวเมียนมา
ชื่อนายตุลตุลไนนะชื่อเล่นชื่อเปิ้ลอายุยี่สิบเก้าปี
ในสภาพศพที่ตรวจสอบเจอเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง
เข้าชายโครงซ้ายหกนัดนะฮะแขนซ้ายอีกสามนัด
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ ในเปิ้ลเนี่ยเมาเบียร์
แล้วก็มีคนไทยนะฮะเป็นผู้ชายอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีรูปร่างสันทัศน์
สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขายาวสีดำ
ขี่จักรยานยนต์สีแดงดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดที่หน้าหอพัก
แล้วก็ตะโกนโหกเวกโวยวายคล้ายจะมาหาเรื่องใครสักคนในหอพัก
ตัวของไนเปิ้ลที่เป็นชาวเมียนมาเนี่ยก็เลยถือขวดเบียร์
แล้วก็เดินไปถาม ว่าจะมาเสียงดังแถวนี้ทำไม
ทำให้ผู้ชายคนนี้ฮะคือชักปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ขึ้นมายิงใส่ในเปิ้ลทันทีหนึ่งนัดนะครับ
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยโกรธแค้นอะไรมาก่อนเหมือนกับโอ้โหจะมาถาม ตะโกนโหกเวกโวยวาย
เหมือนกับจะมาหาเรื่องใครสักคนหนึ่งอะแต่ไนเปิ้ลออกมาพอดีนี่ไปถามจะมาเสียงดังทำไม
พอถูกยิงเสร็จนะฮะ คนที่ก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
ส่วนไนเปิ้ลนะครับมันเป็นลูกซองนะฮะแต่ว่ากระสุนเนี่ยโอ้โหมันกระจายเข้าหลายนัดนะครับ
แม้จะยิงออกมานัดเดียวนะครับเข้าชายโครงซ้ายหกนัดแขนซ้ายอีกสามนัดเสียชีวิตคาที่
เราลงพื้นที่ไปเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเวลาที่แน่นอนในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันต้องดูว่าจะตรงกับเวลาจริงหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าวงจรปิดตรงนี้นะฮะ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีจับภาพหลังจากที่ผู้ต้องหาก่อเหตุเสร็จยี่สิบนาที
จะมีรถพยาบาลกับรถตำรวจมาถึงที่ถนนตรงจุดเกิดเหตุนะครับเป็นทางเข้าชุมชนทางปูน
ขณะที่รถกู้ภัยคันสีดำขับมาถึง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ในเปิ้ลหรือว่าในตุนตุนในเนี่ยนะฮะเสียชีวิตไปแล้ว
คาดว่าคนร้ายน่าจะขี่รถหลบหนีไปอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะวงจรปิดเนี่ย จะไม่เห็นว่ามีผู้ต้องหาออกมาทางซอยนี้เลยนะครับ
คุณพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ พบว่าทางคอนกรีตตรงจุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะฮะ
นี่ทางเข้าเนี่ยแคบแค่นี้ครับ แล้วก็มีคราบเลือดทั้งบนถนนกับตรงท่อน้ำทิ้งนะครับเพราะหลังถูกยิงเนี่ย
ศีรษะของผู้ตายหันลงไปทางท่อน้ำทิ้ง แล้วก็เป็นจุดที่ทางแพทย์มาถึงพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตด้วย
เพื่อนของผู้ตายเป็นชาวเมียนมาเหมือนกันบอกว่าเมื่อคืนนี้นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ นะ แล้วผู้ตายเนี่ย กับเพื่อนๆสี่ห้าคนที่นั่งดื่มเบียร์กันตั้งแต่สองสามทุ่มอะนะซื้อเบียร์มาลังหนึ่ง
ความจริงก็เมาแต่ไม่ได้เมามากเท่าไหร่ จนห้าทุ่มกว่าคนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาทาง ทางคอนกรีตในซอยนะครับ แล้วไปล้มลงล้อเนี่ย ครูด อยู่กับคอนกรีตนะตกล่องทาง
กลุ่มของผู้ตายก็ยังไปช่วยกันยกรถจักรยานยนต์ขึ้นมาเลย แต่กลับถูกคนขี่จักรยานยนต์ด่าทอแบบไม่พอใจ
ลักษณะว่าอย่ามายุ่งกับเขา นี่นะฮะ ทำให้ เพื่อนๆในกลุ่มที่ดื่มเบียร์กันอยู่ สี่ห้า คนเนี่ย ก็เดินกลับมามานั่งล้อมวงดื่มเบียร์กันต่อที่หน้าห้องเช่า
ได้ยินเสียงรถล้มก็เลยมาดูยังยกช่วยเขากลับมาเห็นเอาเพื่อนตัวเอง
มาเมื่อ เมื่อกี้ว่ามันต้องมาอยู่พูดอย่างนี้ผมก็เข้าไปเลย

เข้าไปเลยเพื่อเพื่อก็ไม่พอใจมั้ง
นี่ข้อมูลจากทางเพื่อนผู้ตายเขาบอกนะ
เห็นไหมถนนคอนกรีตที่คุณพัชรวรินลงพื้นที่ไปอะ

คนก่อเหตุขี่รถมานี่รถล้มแถวนี้ยังไปช่วยยกอยู่เลย
แต่ถูกโวยวายใส่บอกไม่ต้องมายุ่ง
แล้วเปิ้ลไม่รู้เขาไปต่อเนื่องยังไงต่อถูกยิงตายเลย
คุณพัชรวรินก็เลยไล่ตามหานะฮะ
จนไปเจอพ่อของผู้ก่อเหตุ
คือตอนนี้เขารู้แล้วว่าคนก่อเหตุคือใครนะครับ

บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยห้าสิบเมตร
คือข้อมูลทางฝั่งของผู้พ่อคนก่อเหตุในอีกมุมหนึ่งเลยนะฮะ
นี่คุณพ่อนะครับชื่อคุณลุงสมบัตินะ
คุณลุงสมบัติแกบอกว่า เมื่อคืนนี้ลูกชายตั้งใจจะไปหาเพื่อนชื่ออาร์ต
อยู่ตรงตึกห้องเช่าที่ผู้ตายกับเพื่อนดื่มเบียร์กันอยู่นั่นแหละ
พอขี่จักรยานยนต์ไปถึงจุดที่เป็นแยกสามแพร่งเป็นทางสามแพร่งทางเข้าตึก
ล้อหน้ารถจักรยานยนต์ของลูกชายเนี่ยตกข้างทาง
กลุ่มเพื่อนผู้ตายก็มาล้อมรถ แต่ไม่ได้จะมาช่วย
นี่ตรงนี้ฮะตกข้างทางตรงนี้ พ่อบอกไม่ได้จะมาช่วยนะ
มาหาเรื่องลูกชายลูกชายก็เลยตะโกนไปบอกไม่ต้องมายุ่ง
แต่อีกฝ่ายนึงไม่ฟังก็เลยเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น
พ่อบอกว่าเมื่อเดือนก่อนนะฮะหนึ่งเดือนก่อนเนี่ย
กลุ่มผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยเคยเขม่นกับลูกชายมารอบนึงแล้ว
เพื่อนของผู้ตายพยายามจะมาหาปลาตรงร่องน้ำ
ในพื้นที่บ้านของเนี่ยบ้านของพ่อเนี่ยนะ
มันก็เลยมีปัญหากันเกิดขึ้น ขอโทษก็ขอโทษถ้า ถ้ามันไม่ไม่ไม่มีการที่จะวิ่งมาลุมกันหากันเนี่ยมันก็คือจบ ก็คุณเล่นกินเหล้ากันทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วคุณก็เฮฮากันทุกวันเสียงไม่ใช่ค่อย ผมก็ทนก็
คือไม่อยากจะยุ่งพวกนี้ อ่าเอาเป็นว่าล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับสอนอตลิ่งชัน
ตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ชื่อนายภัยบูลสุขล้อมชื่อเล่นชื่อเอกเสื้อสีดำนี่นะฮะ
ที่มีเจ้าหน้าที่ยืนบังอยู่เนี่ยเดินเข้าไปแล้วนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อเอกอายุสามสิบเก้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เข้ามามอบตัวพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกแล้วก็จักรยานยนต์ที่ขี่ไปเมื่อคืนนี้ด้วย
นี่ปืนนะฮะ พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาไปนะครับ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาวุธปืน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปฝากขังที่สารอาญาตลิ่งชันนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติของนายภัยบูลสุขล้อมหรือว่าในเอกคนก่อเหตุนะครับ
พบว่ามีประวัติคดีทำร้ายร่างกายคดียาเสพติด
แล้วก็ติดคุกนะฮะเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคดีร่วมกันชิงทรัพย์
เมื่อปีเมื่อต้นปีนี้นี่แหละปีหกห้า
ขณะเดียวกันวันนี้ภรรยาของผู้ตายนะครับ
อายุยี่สิบแปดปีนะเขาชื่อสาวาอู
วันนี้ก็มาตามความคืบหน้าเรื่องคดีของสามี
เธอบอกว่าปกติสามีก็จะนั่งดื่มเบียร์ดื่มเหล้ากับเพื่อนทุกวันหยุด
เมื่อคืนดื่มไปได้ยี่สิบนาทีเพื่อนสามีโทรมาบอก
บอกสามีถูกยิง นี่ฮะ เธอบอกว่า
สามีไม่เคยรู้จักกับคนก่อเหตุมาก่อนนะครับ
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน ไม่รู้ว่าทำไมถึงชักปืนยิงกันขนาดนี้
คือถ้าทะเลาะกันต่อยตีกันเธอบอกเธอยังพอเข้าใจ
แต่นี่ยิงกันตายเดิมทีเธอบอกเธออยู่เมียนมา
แล้วก็แต่งงานอยู่กินกับไนเปิ้ลสามีเธอก็เลยตัดสินใจ
ย้ายตามมาหางานทำที่เมืองไทยแต่งงานอยู่กันมาเก้าปี
นี่ตั้งใจจะมีลูกกันในอีกสองเดือนข้างหน้า
สามีก็มาตายซะก่อนเธอทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
ส่วนสามีทำงานเป็นช่างทำหลังคาก็จะไปกลับระหว่างต่างจังหวัด
กับกรุงเทพ ผู้สื่อข่าวถามว่าพอรู้แล้วว่าคนก่อเหตุเป็นใครอะไรยังไง
จะให้อภัยเขาไหมหรืออะไรยังไงเธอบอกว่า ก็พร้อมจะให้อภัยนะ
เพราะผู้ต้องหาเองก็มามอบตัวไม่ได้หลบหนี ตอนนี้ก็คือคิดว่า เออเขาก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจถ้า
ตั้งใจจริงเขาหนีไปแล้วใช่ไหมเขามามอบตัวเองเราไม่ได้ทำอะไรเลย แสดงว่าเขาสำนึกผิดจริงๆแล้วก็เขาที่เขาต้องการจะฆ่าก็คือไม่ใช่แฟนหนู อ่าทีนี้ข้อมูลแต่ละฝั่งก็ยังไม่ตรงกันเท่าไหร่นะ ครับ ค่ะ
แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน

เหตุเองก็เพิ่งมีเรื่องกับแรงงานชาวเมียนมามาเหมือนกันนะ
เหมือนกับว่าเขาก็มีเรื่องกับชาวเมียนมาอยู่หลายกลุ่ม
วันนั้นเป็นวันเกิดของนายจ้างของเขาของคนก่อเหตุนะฮะ
อาจจะมูลเหตุอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละแต่ว่าโอ้โหถึงขั้นยิงกันตายก็ไม่ไหวฮะ